คุณผู้ชมคะคือบางทีเนี่ยมันมักจะมีตลกร้ายที่บางคนชอบแซวกันขำว่า
ไปหาหมอไปผ่าตัดระวังหมอลืมครีมลืมอะไรไว้ในท้องคนไข้
เราจะเห็นแก๊กแบบนี้บ่อยคุณผู้ชมมันเกิดขึ้นจริงนะ
ผู้หญิงคนนึงไปคลอดลูกนะคะแล้วทางโรงพยาบาลเนี่ย
ผ้าก๊อสขนาดเท่ากำปั้นไว้ในช่องคลอดเธอสองเดือนกว่า
เดือดร้อนมากนะคะเธอเอาเรื่องนี้มาโพสต์ไว้ค่ะ
เธอโพสต์ภาพเด็กสองคนแล้วก็นี่ค่ะ
นี่คือผ้าก๊อสขนาดเท่ากำปั้นผู้ใหญ่อะค่ะ เป็นก้อนสีดำๆแบบนี้
บอกว่านี่คือผ้าก๊อสซับเลือดที่หลุดออกจากช่องคลอดของเธอ
หลังหมอลืมไว้ในช่องคลอดนานกว่าสองเดือนนะคะ ผู้เสียหายคนนี้
บุรีรำเธอเล่าบอกว่าสิบเจ็ดมีนาคมที่ผ่านมา
ไปคลอดลูกที่โรงพยาบาลครูเมืองก็คลอดแบบธรรมชาติ
จำได้เลยว่าคุณหมอเนี่ยบอกเธอจังหวะที่ทำคลอดอยู่ว่า
เลือดไหลไม่หยุดเลยก็เลยเอาผ้าก๊อสไปอุดช่องคลอดเอาไว้
หลังจากนั้นเธอก็ออกมาพักฟื้นที่บ้านตามปกติ
ไปสิบห้าวันเกิดความผิดปกติขึ้นก็คือ

พอถึงวันนัดตรวจเธอก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนใกล้บ้าน
เธอก็เล่าอาการไปนะแต่ว่าหมอไม่ได้ตรวจภายในให้ค่ะ
แค่ถามอาการว่าปวดท้องหรือเปล่าเป็นไข้ไหม

แต่ว่ามันมีอาการผิดปกติคือน้ำขาวปลามีกลิ่นเหม็น
แล้วเขาบอกว่าแล้วช่วงเวลาผ่านไปนานเข้านานเข้าอะ
กลิ่นเหม็นของน้ำคาวปลาก็ทวีความรุนแรงขึ้น
ถึงขั้นสามีไม่ยอมเข้าใกล้เลยแบบไม่กล้าเข้าใกล้อะแบบ

แต่อย่างอื่นก็ปกติดีคือเธอก็รู้สึกเดือดร้อนนะ
จนกระทั่งยี่สิบสี่พฤษภาคมเมื่อวานนี้เลยค่ะ
บอกรู้สึกเหมือนมีอะไรมาขวางในช่องคลอด
พอเข้าห้องน้ำเนี่ยก็เห็นว่ามีวัสดุแปลกปลอมโผล่ออกมา
เธอเลยเอามือคลำแล้วดึงออกมาเลยค่ะ
ปรากฏเป็นก้อนผ้าก๊อสเท่ากำปั้นนั่นนะคะ
บอกว่ามันต้องเป็นผ้าก๊อสที่หมอเอาซับเลือดวันคลอดแน่
เขาบอกรวมเวลาแล้วถ้านับดูเนี่ยจากสิบเจ็ดมีนาคมถึงยี่สิบสี่พฤษภาคม
ผ้ากอสก้อนนี้อยู่ในช่องคลอดเธอสองเดือนกับอีกแปดวันเลยนะคะ น่าจะเป็นตอนหมอยัดห้ามเลือดอะค่ะ หมอห้ามเลือดไว้แล้วเอาออกไม่หมด
เพราะว่าถ้าติดเชื้อตายมาใครจะรับผิดชอบ
คือเธอบอกเลยนะคะว่าเธอไม่ได้อยากมาเรียกร้อง
หรือไม่ได้อยากจะทำให้โรงพยาบาลเสื่อมเสียชื่อเสียงได้รับความเสียหายอะไร

ว่าถ้าใครเจอเคสคล้ายแบบนี้เนี่ยจะได้รู้ว่ามันอาจจะเป็นเคสกรณีเหมือนกับเธอก็ได้
จะได้ป้องกันตัวเองหรือดูแลตัวเองได้ถูกแก้ไขได้ทัน
เรื่องนี้นะคะนางทิพยวัญชัยสนหัวหน้ากลุ่มการพยาบาลโรงพยาบาลคูเมืองพร้อมเจ้าหน้าที่ค่ะ
รีบมาหานางสาวสิริวิมลที่บ้านพร้อมกับกระเช้าเลยนะคะ

ก็มาขอโทษอะค่ะก็มากันหลายคนอยู่เหมือนกันนะคะ
ก็เอากระเช้ามามอบขอโทษแสดงความเสียใจ
แล้วก็ยอมรับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันคือความผิดพลาดในระบบการทำงาน
เบื้องต้นทางโรงพยาบาลก็บอกว่านางสาวสิริวิมลเนี่ยสามารถรับการเยียวยาตามมาตรา สี่สิบเอ็ด
พรบคุ้มครองผู้เสียหายจากการรับบริการทางสาธารณสุขได้
ก็ขอโทษอีกครั้งหนึ่งด้วยที่สร้างความเดือดร้อน
แล้วก็สร้างความกังวลใจให้กับครอบครัวของนางสาวสิริวิมลนะคะ
ทางโรงพยาบาลก็บอกว่าต่อไปนี้เนี่ยจะปรับปรุงไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกค่ะ
แล้วคุณสิริวิมลเขาบอกด้วยนะบอกว่าคือดีนะ
เพราะดีนะที่มันไม่ติดเชื้อในกระแสเลือด

เห็นเป็นเรื่องแบบนี้นะคะ